กลุ่มวัยรุ่น หก คน ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
ไปร่วมกันงัดตู้บริจาคของวัดปึกเตียนจังหวัดเพชรชบุรี
แล้วพยายามหลบหนีแต่สุดท้ายไม่รอดนะครับ
ถูกชาวบ้านและก็ตำรวจร่วมจับกลุ่มตัวได้นะครับ

นายศักดิ์นรินอำพินนายสุพัฒน์สุธานนท์
นายนคฮริสมากมีนะครับ

ได้ร่วมกันขโมยตู้บริจาคของวัดปึกเตียน

แล้วก็ถูกนำตัวมาสอบปากคำ
หลังจากเจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันจับไว้ได้
ที่บริเวณสะพานหนองหมู หมู่บ้านบ้านดอนเตาอิด
จับได้เมื่อวานนี้นะครับ โดยนายนคหฤทธิ์นคฤหัสขออภัย
โดยนายนคฤหัสนะครับสารภาพบอกว่าได้ชักชวนกลุ่มเพื่อน ขับรถโดยสารขนาดเล็กไปเที่ยวทะเลในอำเภอชะอำ
เพราะว่ามีแก๊สไม่พอที่จะขับรถกลับ
กระทั่งรุ่งเช้าจึงร่วมกันขโมยตู้บริจาคในวัดปึกเตียน

ด้านของพระอธิการพยูนทิติสาโรนะครับเจ้าอาวาสวัดปึกเตียนก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากเด็กวัดนะครับว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขับรถโดยสารขนาดเล็กเข้ามาวนเวียนอยู่ภายในบริเวณหน้าสาราแดง
ก่อนจะขับรถออกไปด้วยท่าทีพิรุษพระท่านก็เลยเดินเข้าไปดูภายในสารา
ก็พบว่าตู้บริจาคเงินหายไปจึงรีบแจ้งให้ลูกศิษย์ออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้ช่วยกันสกัดจับกลุ่มไว้ได้นะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้ง หก คน ฐานร่วมกันขโมยทรัพย์สิน
แล้วก็ทำลายทรัพย์สินให้ได้รับความเสียหายพร้อมนำตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ